โอ้โหคนนี้เข้าถึงจิตใจเด็กฮะ
เด็กเรียนดีกิจกรรมเด่น

อันนี้จ้างรถแห่เลยฮะ

รูปเรียนนี้สอนเต้นเหรอคะ

พี่เบิร์ตก็เต้นนำเลยนำจังหวะเขา
ใช่ไม่เคยเข้าจังหวะสักที

แต่น้องดูแฮปปี้กันมากเลยนะ ถ้าทางจะเรียนหนัก
ทั้งนักเรียนหญิงนักเรียน ชายไม่มีใครยอมใครฮะ และอย่างที่บอกไปเสื้อเหลืองๆนะผู้ชายเสื้อเหลืองๆนั่นแหละท่านผู้อำนวยการโรงเรียนครับชื่อผอ.โอ้โอ้ ค่ะ บอลหรือว่านายอนุสรณ์เสนศาสตร์
เป็นผอโรงเรียนถนอมบำรุงราชบำรุงที่จังหวัดตากครับ
ยังหนุ่มยังแน่นนะสิ ต้องมาเต้นแข่งกับเด็กซะหน่อย
ลูกศิษย์เห็นท่าเต้นแต่ละคนมีท่าอะไรบ้างดึงดาวมีดึงดาวมีรูดเสา
ชอบน้องที่ร่างกายกำยำคนหนึ่งอันนี้นี่อะไรอะ รูเสา อันนี้ท่าอะไรอะ
อ๋อนี่รูดเสา ค่ะโอ้โหเอวดีเอวเด้งมากแล้วนี่อะไรลูก โอ้โหโอ้โหโอ้โห
บัตรต่อไม่รอแล้วนะ นี่
บางคนก็ใช่ชุดนักเรียนเหรอนั่นนะฮะ
ไม่เขาเอามาสวมไงพอรู้มี มีรถแห่มาก็แต่งตัวหน่อย
เต็มเหนียวเลยน้องเอ้ย นี่ครับผอโรงเรียนในคลิปเนี่ยเปิดใจว่า สาม สิงหาคมที่ผ่านมา ครับ

ในงานเนี่ยจริงมีกิจกรรมแบบแสดงโชว์ต่างนะ

พอบอลบอกดูแล้วเด็กน่าจะชอบ

รถแห่ที่จ้างมาสร้างความบันเทิงครั้งนี้

อันนี้มาจากโรงเรียนบ้านตากประชาวิทยาคารครับ

เล่นฟรีเลยแต่ว่าโรงเรียนก็เห็นใจจ่ายค่าน้ำมันช่วยเหลือไป

บอลบอกว่าก่อนอันนี้เด็กช่วยเหลือกิจกรรมของโรงเรียนมันหนักหน่วง
อยากจะมอบความสุขให้ผอก็เลยสัญญากับนักเรียนไว้พี่ปุ้ย หนู ค่ะ
ถ้าผลการเรียนภาพรวมของหนูเทอมนี้ดีนะเดี๋ยวหลังสอบเสร็จ
อยากจะมอบความสุขให้พอบอนบอกว่าก่อนอันนี้เด็กช่วยเหลือกิจกรรมของโรงเรียนมันหนักหน่วง

ให้เลยครับนี่แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมี จัดให้อีกรอบหลังสอบเสร็จตามคอนเซปต์เรียนสนุก
ลุกนั่งสบายไม่ใช่เรียนสนุกมีสุขกับการเรียน เออนัก ค่ะ
แซวบอกโอ้โหผอเต้นเก่งแบบนี้เต้นเก่งเอาเรื่องนะผอบอก
เอ้า ก็ผอเคยสอนเต้นมาก่อน เคยสอนเต้นมาก่อน
ดึงดาวโชว์เลยผอ โอ้โห ปรบมือให้หน่อย โอ้โห โอ้โห ผอบอลเอาเรื่องนะ
คือทำให้เด็กเนี่ยมีเขาเรียกอะไรคือมีกำลังใจ
ใช่เดี๋ยวถ้าเรียนดีนะเทอมหน้าคะแนนดีรถแห่มาอีกรอบฮะ
นี่ชาวเน็ตบอกนี่แหละเวลาจะสอนนักเรียนเนี่ยเราต้องมีใจเข้าใจชีวิต วัยรุ่นด้วยนะ ค่ะ
แต่ดูแบบนี้แยกไม่ออกเลยในผอในนักเรียนนะ เต้นเก่งพอกันค่ะ คือถ้าเกิด
คือถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจเนี่ยคุณก็จะได้ใจไง